คุณตาท่านหนึ่งเนี่ยนะคะขี่มอเตอร์ไซค์จากซ้ายสุดจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
ตัดหน้ารถคันแรกรอดค่ะนะคะเพราะว่าเขาหยุดรถทัน
แต่พอข้ามไปอีกฝั่งนึงเนี่ยนะคะ อีกฝั่งนึงเขาเบรกไม่ทันชนคุณตาเสียชีวิตค่ะ

เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะคือคันนี้หุดหวิดนะ
เขาเบรกทันคือเหมือนกับชะลอ
ชะลอรถกระทันหันเขาก็ยังเบรกทัน
แต่พอข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ครับ
รถมาด้วยความเร็วแล้วเบรกไม่ทันจริง
คุณตาเสียชีวิตค่ะนี่คือเหตุการณ์เมื่อเช้านี้
ตอนเจ็ดโมงเช้าที่ถนนสายควนขนุนโพทอง
ที่ตำบลควนขนุนพัทธลุงค่ะ
ที่เห็นขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือดาบตำรวจประสิทธิ์
วรพัฒดิสารนะคะอายุเจ็ดสิบสามปีเป็นอดีตข้าราชการตำรวจค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจะข้ามฟากจากถนนซ้ายไปอีกฝั่งถนนหนึ่ง
ครั้งแรกก็รถเบรกทันแต่ครั้งที่สองก็อย่างที่เราเห็นนะคะ
เพราะว่ารถกระบะขับมาด้วยความเร็วก็เลยเบรกไม่ทัน
คือตอนแรกบาดเจ็บสาหัสทีมกู้ภัยมาพยายามจะช่วยยื้อชีวิต
ส่งคุณตาไปโรงพยาบาลแต่สุดท้ายคุณตาก็เสียชีวิต
ในช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองค่ะ ครับ